อันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงคืนเนี่ยคนก็จะหลับใช่ไหม
แต่ว่านี่ได้ยินเสียงเพลงอะไรอยู่ในครัว
คนเขาเลยตกใจขึ้นมาดูอ้าวช้างช้างบุกมาค่ะคุณผู้ชม
เป็นช้างป่าเขาใหญ่นี่แหละถามว่ามาทำอะไรอะ
ในครัวมันมีกลิ่นพวกอาหารใช่ไหม
แล้วลองดูตอนที่คนเขาเจอช้างค่ะ

พังหมดแล้ว ไปไปไปออกไป ออกไปได้แล้ว
ไล่แล้วนิ่งเชียว ใช่หมดแล้วไม่ใช่อาหารหมด
ครัวน่ะพังไปหมดแล้ว
กวาดไปเลยนะ ใช่ นี่โดยเฉพาะตรงแคร่เนี่ยนะ
ใช่เขาชื่อเจ้าพลายเบี่ยงเล็ก
แต่ความเสียหายมันใหญ่เหลือเกินคุณผู้ชม
เพราะว่าในครัวนี้ดูเห็นไหมหม้อไซส์ใหญ่

จะทำอาหารให้กับเด็กเช้านี้ด้วย
แล้วพอมาเจอพายเบี่ยงเล็กช้างป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มาบุกเข้าครัวมามาทำลายข้าวของ
กระจุยกระจายหมดฮะ ใช่ค่ะร้านโต๊ะจีนป้าอ้วนเนี่ย
อยู่ที่ตำบลหมูศรีปากช่องโคราช
แล้วพอเขาบุกเข้ามาจริงคนในร้านเขาไม่รู้หรอก
หลับกันอยู่แต่มาสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงหม้อ
เสียงอะไรที่มันพังของหล่นกระจัดกระจายนี่แหละค่ะ
แล้วรีบโทรบอกเจ้าหน้าที่อุทยานเลยให้มาช่วย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามที่จะให้พลายเบี่ยงเล็กเนี่ย
กลับเข้าป่าพยายามจะผลักดันมันนะ
แต่มันไม่ง่ายไงเดินวนเวียนหากินอยู่นี่นี่จนเช้าอะ
เช้าถึงยอมกลับเข้าไปในเขตอุทยาน
คุยกับป้าอ้วหน่อยป้าอ้วเจ้าของร้านโต๊ะจีนเล่าให้ฟัง
บอกว่าโอ๊ยแถบนี้นะช้างป่ามีออกมาแต่ก็ไม่บ่อยหรอก
เพราะว่ามีถนนธนรัฐปากช่องเขาใหญ่กั้นอยู่
แต่ว่าเจ้าพลายเบี่ยงเล็กเนี่ยคงจะได้กลิ่นอาหาร
คือป้าอ้วบอกทำอาหารเอาไว้เดี๋ยวจะไปให้เด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เทศบาลตำบลหมูศรีแล้วก็โรงเรียนปรางค้าตอนเช้าไงคะ
แล้วพอกลิ่นอาหารที่ทำไว้น่ะช้างก็คงได้กลิ่น
ก็เลยบุกเข้ามากินป้าแล้วข้าวของป้าเสียหายหมด
มันแตกกระจัดกระจายแคร่เคลอยังไงอะป้าไม่ติดใจ
อันนี้มันเรื่องธรรมดาอยู่ใกล้ป่าแบบนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โหคุณป้าอ้วสุดยอดเลย
ธรรมดาบางทีเขาชอบมาสองตัวนะคุณเขามีเบี่ยงเล็กกับเบี่ยงใหญ่
เออมากันสองตัวนี้มาตัวเดียว ใช่
เจ้าเบี่ยงเล็กเนี่ยเพิ่งจะบาดเจ็บไปคุณหางเนี่ยมันบาดเจ็บ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เคยเข้าไปช่วยเขาแล้วเขาก็อาจจะคุ้นชินกับคนเหมือนกัน
แต่ขนาดคุ้นชินยังมาทำลายข้าวของขนาดนี้